เปิดปากกับภาคภูมิ
ศัลยกรรมในคลินิกแห่งหนึ่งย่านสุทธิสารนะครับ
ซึ่ง มี แพทย์เถื่อนนะครับหมอปลอมนี่แหละนะฮะ
เป็นคนที่ลงมือศัลยกรรมให้กับผู้เสียหาย
แต่ปรากฏว่า หลังจากที่ถูกจับกุมไปแล้ว

เขาบอกว่าหนูอะร่างกายหนูต่อต้านเนื้อเยื่อเทียม
ทำให้จมูกอักเสบแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ค่ะ
ของหนูหมออาร์มค่ะที่อ้างตัวว่าเป็นหมอที่จบ

เดียวของประเทศไทยคลินิกอื่นไม่มีนู่นนี่นั่นส่งอะไรมาให้เราดู
เราก็บอกโอเคงั้นพี่ขอเช็คชื่อหมอเลยได้ไหม
ซึ่งเขาส่งชื่อหมอมานะคะ เราเช็คก็ขึ้นนะคะ ในแพทยสภาก็ขึ้น
แต่เราไม่ได้สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเราเห็นแหละ
ส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นสถานี ตำรวจหรืออะไรก็ตามดีใจ กับ

ไม่ว่าจะเป็นเพจเพิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกก่อนนะคะว่าเขาโดนจับไป
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาเนี่ย เราไม่รู้เลยใช้คำว่าไม่รู้เลย

วันนี้เราพบกันเนี่ยเราจะคุยกันเกี่ยวเรื่องของการทำศัลยกรรมนะฮะ
แล้วก็มีผู้ที่เสียหายตกเป็นเหยื่อนะครับ
เพราะไปเจอคลินิกที่ผู้เสียหายบอกนี่คือคลินิกเถื่อนนะ
หมอก็ใช้หมอเถื่อนนะครับ แบ่งแยกเป็นสองกลุ่มนะครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือพอไปเจอหมอเถื่อนเจอคลินิกเถื่อนเจออุปกรณ์วัสดุต่าง
ที่ไม่ได้มาตรฐานเขาก็มีปัญหานะฮะสองก็คือบางคนเนี่ยถูกหลอกให้มาเป็นเคสรีวิว
แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวยังไงลองจ่ายเงินมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะคืนให้ แล้วก็ไม่ได้เงินคืน
นี่คือภาพเมื่อวานนี้นะครับที่บรรดากลุ่มของผู้ที่เสียหายนะครับ
ไปกับทนายเจมส์ไปที่สอบสวนกลางนะฮะตำรวจสอบสวนกลางที่มีปคบอยู่นะครับ
เพื่อจะยื่นเรื่องเพราะปัญหามันไม่ใช่ว่าเกิดเหตุครั้งแรก
แต่มันคือกรณีที่คลินิกแห่งนี้กับคนที่เป็นเจ้าของคลินิกแห่งนี้
เคยถูกแจ้งความเคยถูกจับดำเนินคดีไปแล้ว เมื่อปลายปีก่อน
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับการประกันตัวออกมา
เอาล่ะ ก็ตามหลักขั้นตอนตามกระบวนการยุติธรรมก็มีสิทธิ์ได้รับการประกันตัว
แต่คำถามก็คือพอได้รับการประกันตัวออกมาเขากลับไปทำเหมือนเดิม
แล้วก็มีผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออีก ผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อมาแล้ว
เขาก็เฮ้ยอย่างนี้เนี่ย ค่าความเสียหายต่างเงินที่เขาสูญเสียไป
รูปร่างหน้าตาต่างของเขาที่พังเสียหายนอกจากยังไม่มีใครรับผิดชอบแล้ว
แล้วทำไมคนที่ก่อเหตุคนที่กระทำกับเขา ยังอยู่ได้อย่างลอยนวล
แม้จะได้รับการประกันตัวออกมาเมื่อวานนี้ไปยื่นเรื่องร้องเรียนกับทางบกปคบนะฮะ
บรรดากลุ่มผู้เสียหายก็มีคำถามเอาไว้มากมายหลายสิ่งหลายอย่าง
วันนี้เขาอยากมาขอเปิดใจ ผ่านรายการของเรานะครับ
เปิดปากกับภาคภูมิเพื่อเป็นอุทาหรณ์ด้วย
แล้วก็อยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางคดีขอความชัดเจนทางคดีด้วย
อยู่กับผมที่รายการทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะคุยกับทางตำรวจทางปคบนะฮะ
แต่คุยกับแขกรับเชิญที่อยู่ในรายการก่อนนะครับ
ท่านเป็นผู้เสียหายกันทั้งหมดเลยนะฮะ
มีคุณวาชินะครับคุณแพน คุณอิ๊บและคุณพาคินนะครับ
เดี๋ยวผมแนะนำทีละคนนะฮะสวัสดีนะครับทั้งสี่ท่านครับ

คุณวาชินะครับ คุณแพนหรือว่าสาวแพนนะครับ คุณอิฟนะครับและคุณภาคินนะฮะอ้าว
เดี๋ยว เล่าให้ฟังหน่อย คือถ้าถ้าเกิดว่าคุยกันเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการเนี่ย
แสดงว่าเจ้าของคลินิกกับคลินิกแห่งนี้มันเกิดเหตุขึ้นสองรอบใช่ไหม

ครั้งแรกเนี่ยเคยมีการแจ้งความกันเมื่อพฤศจิกายนปีหกห้า

เดี๋ยวผมขอไล่อย่างนี้ก่อนนะฮะเอาแต่ละท่านก่อน
ที่ไปเจอมา มันแบ่งเป็นสองกลุ่มใช่ไหมอย่างที่ที่ผมบอกเมื่อกี้
ก็คือกลุ่มที่ถูก หลอกให้มาเป็นเคสรีวิว แล้วบอกให้จ่ายเงินก่อน
แต่สุดท้ายไม่ได้เงินคืนซึ่งตรงนี้คือคุณวาชิ

โดนเงินด้วยทั้งเงินทั้งเสียทั้งเสียทั้งเสียด้วย

ของแพนเนี่ยเป็นกรณีที่ได้มีการทำไปแล้วนะคะ
ในวันที่ยี่สิบสองพฤศจิก่อนที่เขาจะโดนจับแค่สองวันเท่านั้นเอง
ก็คือไปดูดไขมันเหนียงค่ะซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยนะคะ
จะเห็นแผลเป็นชัดมาก เดี๋ยวผมผมขอเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะ
ทุกท่านเนี่ยวันนี้ยินดีที่จะ เปิดหน้าเปิดตาให้เห็นร่องรอยบาดแผล
อะไรต่างนานาเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกัน
นี่นะของของสาวแพนบอกไป
ดูดไขมันเหนียง ใช่ค่ะ ดูดไขมันเหนียง
ซึ่งจริงๆแล้วค่ะถ้าแพนดูรีวิวจากทางคลินิกอื่นมาเนี่ย
แผลเนี่ยมันจะแค่ประมาณสองเซนเท่านั้นเอง
แต่ดูของเขาคือแบบยาวมาก
ค่ะก็ด้วยตอนแรกที่เราก็ไม่ได้ทราบนะคะว่าเขาเป็นหมอเถื่อนแต่อย่างใด
ซึ่งเราก็เห็นว่าทำไมแผลเราใหญ่จังแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรักษาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยได้มีการเชื่อใจเขามาโดยตลอดค่ะ
ไหนดูซิปกติแล้วมันยังไงนะอ่าเดี๋ยว
พี่ก็ไม่ค่อยสันทัศน์นะปกติถ้าดูดไขมันเหนียงเขาจะมีแผลขนาดไหนฮะ
อาวาชิแงนเลย สาวแพนแงนด้วย คือปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เกินสองเซน แล้วแล้วพอเสร็จแล้วก็ไอ้ไขมันแบบ ใช่
หย่อนหย่อนของเราใช่ไหมมันมันจะ หายไป อ่าเหนียงจะ หายไป อ่ามันก็จะหายไปเหนียงอะค่ะเหนียง อ่า
แล้วจะมีแผลเป็นเหลือไหมมีรอยแผล สองแทบมองไม่เห็น นิดเดียว ค่ะ
ใช่ ไม่เกินสองเซนค่ะ เพราะเวลาเราก้มเนี่ย มันจะบัง
ใช่ ใช่ค่ะ มันจะไม่เห็นอยู่แล้วมันจะไม่เห็นอยู่แล้ว
ของสาวแพนพอไปทำปุ๊บค่ะยี่สิบสองพฤศจิกายนก็คือพอไปทำปุ๊บ
ก็เกิดแผลเป็นใหญ่ขึ้นมานะคะตั้งแต่ตอนช่วงมกราก็มีการถามกับทางคลินิก
จะแก้ไขให้เรายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บ่ายเบี่ยงในการที่จะแก้ไขให้
แต่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรคุณแพนเดี๋ยวแก้ไขให้
แต่ว่าต้องโอนเงินมัดจำไปก่อนเป็นเคสรีวิวให้แต่ว่าเหมือนเขาเอาไปโชว์ให้กับหุ้นส่วน
ซึ่งแน่นอนว่าจุดนี้ค่ะเขาอ้างกับทุกเคสทุกคนเลย
เพราะว่าผู้เสียหายของเราเนี่ยมากกว่า แปดสิบ คนเขาเจอแบบเดียวกัน
ก็คือว่าบอกว่าเป็นเคสรีวิวเดี๋ยวคืนเงินให้

เดี๋ยวนะ สาวแพนพี่พี่ขออนุญาตดูคางอีกที นะ ค่ะ ค่ะ
น้องไปทำยี่สิบสองพฤศจิกายนเสียเงินเท่าไหร่นะ
วันนั้นเสียไปสามหมื่นค่ะ สามหมื่นนะ
พฤศจิกายนทางคลินิกแห่งนี้อยู่แถวสุธิศาลใช่ไหม

อ๋อเหรอคะหนูขอโทษค่ะ

ก็คือ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนหกห้าเขาถูกจับ
ใช่ค่ะซึ่งวันที่เขาถูกจับเนี่ยแพนก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
แล้วเขาก็ให้เหตุผลว่าอ๋อโดนเรื่องแบบนำเข้า ฟิลเลอร์ปลอมค่ะ
คุณแพนไม่มีอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเคสของคุณแพนแต่อย่างใด

เป็นแค่เรื่องแบบเขาโดนเรื่อง ฟิลเลอร์ปลอมสารปลอมแค่นั้น ยี่สิบสองเราไป

ปกติเขาจะมีล้างแผลให้ทุกวันเจ็ดวันต่อเนื่องค่ะ

ข่าวออกกว่าจะออกวันที่หกมกราผ่านไปต้องแบบสองสัปดาห์แล้วอะ
วันนั้นที่เราเห็นเราก็ไม่ได้รู้เลยว่าเหตุการณ์จริงมันคืออะไร
เพราะว่ามันผ่านไปสองสัปดาห์แล้วเราเพิ่งมารู้ข่าว
แล้วน้องกลับไปอีกครั้งคือยี่สิบสองมกรา
วันที่ที่เขามา มีไปตัดไหมค่ะไปตัดไหมก็คือวันที่เก้า เก้าธันวา ที่น้องบอกอะไรมีปัญหา
ซึ่งวันที่เก้าธันวาจริงๆแล้วมันเป็นหลังจากที่เขาโดนจับไปแล้ว
คลินิกมันควรจะปิดไปแล้ว มันยังเปิดอยู่ มันยังเปิดอยู่
และรับลูกค้าตามปกติเลย
ต้องไปรักษาเลเซอร์ค่ะเขาก็เลยมีการให้โอนเงินเพิ่ม
ต้องไปเลเซอร์รักษาแผลรอยพวกนี้แหละค่ะ ใช่ค่ะโดนไปสี่หมื่น ใช่ค่ะ โอนเพิ่มอีก รวมแล้วสี่หมื่น อะ อีฟเป็นยังไงฮะน้องอีฟ ค่ะของหนูตอนแรกอ่ามีแผนว่าจะแก้จมูกแล้วทีนี้พี่
แล้วด้วยความที่หนูก็เข้าไปดูรีวิวแล้วอีกอย่าง
คนที่รู้จักคนที่หนูรู้จักเขาสองคนก็ไปแก้ที่คลินิกนั้น
แต่เหมือนแบบว่าตอนนั้นเหมือนจะใช้หมอจริง
คลินิกแห่งนี้ที่สุธิศาลที่เป็นข่าวชื่ออะไรนะ

ทีมงานเราก็พยายามโทรหาอยู่นะฮะอ้าวน้องอิฟ อยากแก้จมูก เคยทำมาแล้ว อ่า ของหนู ใช่ เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ตอนนั้นมันมีปัญหามันเบี้ยวมันเอียงหนู
ก็เลยพี่สาวแนะนำเป็นโลเซคลินิกมาแล้วคนรู้จักก็ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
อ่าก็ เขาก็อ้างตัวเป็นหมอใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาเรียกแทนตัวเองว่าเป็นหมอเลยของหนู แล้วเขาเป็นไหมเขาเป็นหมอไหม
ไม่ได้ เป็นค่ะไม่ได้เป็นบางคนก็บอกว่าเป็นเซลไม่ เป็น มันจบมหกเอง พี่
บางคนก็บอกเป็นคอนเซาต์ไปอย่างนี้ค่ะแต่ของหนูน่ะเรียกตัวเองว่าเป็นหมอเลย
ทำไหมเขา ทำ โอ้หนูอะมีภาพถึงขนาดเห็นมันถือมีดอะ สุดท้าย
แล้วก็ลงคนเลยหนูอะไปได้หลักฐานมาตอนหลัง ใช่ค่ะ เหรอ
คือตอนนั้นอะมันปฏิเสธว่า เอ่อไม่ได้ทำไม่ได้ ทำ อ่า
แต่นี่คือได้ภาพจากวงในเลยค่ะแบบไม่มีการตัดต่อได้เห็นแบบ
พี่ถ้าพี่ได้เห็นภาพนะ ปกติอะไฟอะไฟผ่าตัดอะ
มันใช้ไฟไลฟ์สดผ่าตัดอะพี่ ไฟ ไลฟ์ สดที่เขามาไลฟ์สดกัที่มันจะเป็น กลมๆอะค่ะ
เพราะเวลาทำเราก็ไม่เห็นหรอกว่าใครทำให้เรา ใช่คือมันจะ แต่ของแพนเห็นนะคะ
แต่แพนเห็น เพราะว่าเขาทำตรงนี้ค่ะแพนลืมตามองเขาอยู่
ใครทำ อุ้ย หมออาร์มค่ะ อ้างตัวว่าหมออาร์มใช่ค่ะ
ไปทำวันที่เท่าไหร่นะครับวันที่เก้ากุมภาค่ะตัดสินใจทำรอบแรก
ต้นปีหกห้า ใช่ค่ะต้นปีหกห้า
พอทำมาได้ประมาณสี่เดือนค่ะจมูกเริ่มมีปัญหา ครับ
จะเป็นเหมือนของน้องพาคินนะคะจะเป็นแบบนี้เลย

ปลายบางค่ะจะทะลุคือเหมือนว่าฝืนเนื้อคนไข้เกินไป

แทนที่มันจะเป็นเนื้อตรงจมูกใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะแหลมพุ่งแหลมเลยค่ะเหมือนแบบแม่มดเลยค่ะ
เหรอซิลิโคนแหลมมาเลย อ่าแล้วยังไง ใช่ค่ะ

เขาก็เลยบอกว่าให้เข้าไปดูให้เข้าไปให้หมอดู

แต่อ่าขอโทษนะคะมันจะมีตอนแรกที่แบบว่า
ประกันหนึ่งปีไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วทีนี้พอหนูเข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยคือต้องใส่
เอาขาซิลิโคนลงแล้วก็ต้องลองเนื้อเยื่อเทียมนะ
โดยมีค่าใช้จ่ายห้าพันบาท
ตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดอะไรว่าโอเคห้าพันบาท
แล้วทีนี้ก็เลยนัดวันค่ะโอนหลังจากโอนตังเสร็จก็นัดวัน
เป็นยี่สิบห้ากรกฎา
แล้วพอไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่าเหมือน
อ่าปลายจมูกหนูถ้ามีการเหี่ยวก็ต้องเพิ่มอีกห้าพันบาทนะครับ
เขาแจ้งตอนที่หนูเข้าไปแล้วคนที่ลงมือผ่าตัดกรีดมีดก็คือ
อาร์มทั้งสองรอบคนที่อ้างตัวว่าเป็นหมอของหนู
รอบหลังเสียอีกเท่าไหร่ฮะ เสียอีกรวมทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
สองรอบก็ อ่า ก็ประมาณสี่หมื่นสาม
หลังจากนั้นพอทำได้ประมาณสี่เดือนถึงสี่เดือนอีกค่ะ
ครบกำหนดสี่เดือนอีกรอบที่สองมีปัญหาค่ะไหมทะลุค่ะ
มีอีกแล้วใช่ค่ะไหมทะลุไหมทะลุออกมาจุดหนึ่งตรงเนี้ย
แล้วทีนี้หนูก็เลยเข้าไปอีกเข้าไปทางคลินิกอีก
หนูก็ถามว่าอะจะแก้ปัญหายังไงคือมันเกิดสองรอบแล้วนะอืม
ด้านคนที่อ้างตัวว่าเป็นหมอที่ชื่อหมออามเขาบอกว่า
เป็นที่ร่างกายหนูเองร่างกายหนูต่อต้านเนื้อเยื่อเทียม
แพ้เนื้อเยื่อเทียม รอบรอบสามนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สี่พฤศจิกาที่เข้าไปค่ะ ก่อนถูกจับอ่าเอาเอาเป็นว่าของอีฟเนี่ย
รวมทั้งหมดเสียไปเท่าไหร่เสียไปค่าทำน่ะสี่หมื่นสามค่ะ
แล้วก็หลอกให้โอนอีกสามหมื่นห้าค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ หลอกให้โอนค่าอะไรอะ
คือหลังจากที่เขาไปแล้วนางบอกว่าอ่ารอบเนี้ยคือจะแก้ไขให้
กระดูกอ่อนหลังหูค่ะโดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนูก็เลยบอกว่าตอนนั้นอะอ่าไม่มีค่ะหนูมีแค่หนึ่งหมื่นบาท
เอาอย่างนี้นะถ้าหมอสงสารหนูคิดว่าเป็นคนกันเอง
หมอให้หนูยืมไหมห้าพันหนูก็พูดไปอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าอะ
งั้นโอนหนึ่งหมื่นบาทก่อนนะแล้วหนูก็เลยโอนจ่ายไปหนึ่งหมื่นบาท
หลังจากนั้นพอออกจากห้องมาเหมือนมีคนไข้คนอื่นนะคะ
ถามหมอว่าคนไข้รายนี้เป็นอะไรเขาก็บอกว่าหนูมาไปโวยวายกับเขา
เขาบอกว่าหนูเป็นสิวเป็นสิวอุดตันที่จมูก
แต่ตอนที่เข้าไปอะที่หนูแจ้งว่าเป็นไหมเขาเอามือบีบจมูกหนูด้วย
ไม่เป็นไรไอ้ไอ้รอบสามหมื่นห้าที่ว่าเขาขอให้โอนเนี่ย
ก็เป็นค่าค่าอะไรนะอ่ามันจะโอนสองรอบค่ะรอบแรกอ่า
สี่พฤศจิกาโอนหนึ่งหมื่นบาทเป็นค่าทำค่ะเอาเป็นว่าเอาอีฟเนี่ย
เสียทั้งหมดเจ็ดหมื่นแปด ใช่ไหมสาวแพนเท่าไหร่นะ ใช่
ของแพนรวมที่โอนเพิ่มไปสี่หมื่นแล้วก็ที่ทำไปสามหมื่นค่ะ
เป็นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นค่ะของน้องพาคินก็ทำจมูก
เป็นการแก้ ไปทำมาที่อื่นทำจากที่อื่นอยู่แล้ว
ทำจากที่อื่นอยู่แล้วแล้ว ก็ มาแก้ที่นี่จ้ะ แล้วมา แก้
เพราะว่าไปเจอเพื่อนครับเพื่อนทำก่อนอืม
แล้วแล้วเขาทำมาทรงสวย เขาสวยเลยก็เลย ทำที่เนี่ยเหรอ
ทำที่นี่ อืม ใช่ใช่ตอนแรกสวย อ่าตอนแรกโอเค
แต่ว่าพอไปเราทักเพจไปอย่างเงี้ยจ้ะก็ไปจองโปรโมชั่น อ่า
จริงๆหนูทำจองไว้เนี่ยคือโปรหมื่นเก้า
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยฟรีเนื้อเยื่อเทียมหรือกระดูกหลังหู
อ่าพอหนูไปแก้เนี่ย ก็พอวันที่ไปแก้นะจ๊ะ
ก็ได้คุยกับ หมอคนนี้ที่ชื่ออาร์มเนี่ยจ้ะ
คุยกันเขาก็แนะนำให้หนูเป็นเพิ่มกระดูกหลังหูไป
หนูไม่รู้เหมือนกันคือในโปรเนี่ยมันมันแถมหลังหูอยู่แล้ว
แต่ว่าพอไปถึงอะมันไม่ได้จ่ายราคานี้
เป็นการอัพเพิ่มขึ้นมาอีก น้องพาคินไปทำวันที่เท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดกันยาจ้ะ เจ็ดกันยาก็คือก่อนที่เขาจะถูกจับ
ใช่ ใช่ไหมอ่าแล้วเสร็จแล้วพอทำเสร็จแล้วมีปัญหาก็เหมือน
เหมือนกันเลยใช่ไหมเหมือน มีปัญหาเลยคือเดือนเอ่อประมาณสองอาทิตย์แรกอะจ้ะ
มันมันเหมือนอักเสบแล้วจมูกหนูบวมทั้งสั่นเลย
มันบวมมาก แล้วมันนิ่มๆมันก็เลยต้องแล้วเป็นแผลคีลอยด์ตรงตรงเนี้ยอืม
อ่าก็เลยต้องไปเจาะมันก็คือที่ออกมาก็คือเป็นเลือดนะ
เป็นเลือดเลยอะ พอพอเจาะเสร็จเหมือนลูกโป่งแฟบ
จมูกกลับมาเป็นเหมือนเดิม ใช่แล้วก็ เสียไปเท่าไหร่
ทั้งหมดเงิน หนูประมาณสองหมื่นกว่าบาทรอบแรก
สองหมื่นห้าสู่ ช่วงนั้น รอบสองยังยังไม่ได้ทำ รวมรวม อืม รวบสองอะ
เพราะว่าเขาก็เหมือนเหมือนพี่คนนี้เลยเหมือนพี่อีฟเลยว่า
มีปัญหาแล้วเขาจะแก้ให้ แต่ต้องเสียตังค์เพิ่ม อืม อ่า
ก็เลยยังไม่ได้ทำ แล้วทุกวันนี้ทำหรือยังฮะ ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ได้แก้นะยังอยู่ นี่ค่ะเนี่ยค่ะ ยังค้างเติ่งอยู่
จะทะลุออกมาดูโลกอยู่แล้วค่ะ จมูก ใช่เอาก็คือหนูให้มาออก
รายการก่อนให้เป็นเตือนภัยให้ทุกคนเห็นก่อนว่าเป็นอย่างนี้นะ
อะไรอย่างเงี้จ้ะ แล้วเพื่อนน้องที่ว่าเห็นจากเพื่อนแล้ว
เขาทำมาสวยอะ อาการเดียวกันเลย อาการเดียวกันเลย
แต่ตอนนี้ คือคือมัน กว่ามันจะมีปัญหาพี่มันจะต้องแบบมีระยะเวลาให้มันนิดนึง แสดงว่าเขา
เดี๋ยวฉันจะมีปัญหาแล้วนะ เข้าสู่กระบวนการของ ร่างกายอะไรเงี้ย ใช่เหมือนของหนูอะสี่เดือนต่อสี่เดือน
จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเวลาแบบเกี่ยวกับศัลยกรรม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวจะมาคุยกับคุณวาชิ อันนี้จะยังไม่ทันทำ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแต่เสียเงินเสียไปเท่าไหร่นะ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยค่ะ
เอาละจำได้แม่นเลยนะเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาคุยกันต่อฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะ
เรื่องของคลินิกศัลยกรรมเถื่อนหรือว่าหมอที่มาทำให้ก็เถื่อนด้วย
เนี่ยนะครับก็เตือนกันหลายครั้งหลายหนแต่ว่าเคสนี้เนี่ย
ผู้เสียหายที่อยู่กับผมวันนี้เนี่ยบอกว่าเคยถูกจับไปแล้วนะ
แต่ทำไมยังมาเปิดได้อีกนะครับแล้วความเสียหายของพวกเขา
ยังไม่ได้รับการชดเชยเยียวยาด้วยนะครับอ้าวคุยกันต่อนะฮะ
คุณวาชิค่ะคุณวาชินี่บอกแต้มบุญสูงแต้มบุญสูง
ยังไม่ทันได้ทำเหมือนเพื่อนเพื่อน ทีแรกเราเราติดต่อหรือว่า ใช่ค่ะ
พูดคุยหรือรู้จักกับคลินิกแห่งนี้ได้ยังไงฮะ อ่าคือเขาติดต่อมาค่ะ
อืมอ่าเขาติดต่อผ่านว่าเอ้ยพี่พอดีว่าหนูอะเอ่อ
ติดตามพี่อยู่นะคะเห็นจาก ติ๊กต็อก คือช่องเก่าหนูมีคนติดตามประมาณห้าแสน
อ่าเป็นดาวติ๊กต๊อกเราเป็นดาวติ๊กต๊อก อะไรอะไรอย่างนั้นด้วย
หนูก็รับรีวิวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่ว่าประเด็นเลยก็คือเขาก็จะเหมือนกับว่า
เหมือนพูดตรงจุดนะคะพี่เหมือนมิจฉาชีพที่แบบเขาเข้ามาตีตัวแบบ
ทำเหมือนสนิทที่แท้เขาก็เอ้ยอ๋อนี่หนูติดตามพี่อยู่นะใน
เฟซบุ๊คเข้ามาคอมเมนต์คุยกันเหมือนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
พี่เนี่ยพี่นะถ้าพี่แบบว่าไม่มีเหนียงอีกนิดนึงนะอื้อหือ
พี่สวยได้กว่านี้อีกโอ้โหพอคำนี้ปุ๊บ มันตรงจุดเลยเหรอ
เข้าเป้าเลยเหรอใช่เพราะเขาว่าอยากได้เป็นคนที่แบบรีวิวที่แบบว่า
ปกติที่อื่นอาจจะได้แต่แบบตัวเล็กๆ เด็กๆ สวยๆ แต่เขาว่าอยาก
ได้แบบเจาะกลุ่มคนที่อายุ สามห้า สี่สิบ ขึ้นไป อ่าแล้วที่แบบเป็นสายอวบ อ่า อ่า อืม
เอาแล้วฉันแน่นอนเออฉันแน่นอน เขาบอกจะทำให้ฟรีไหม
หรือว่ายังไง เขาบอกว่าอาร์มจะดูแล อ่าอาร์มจะดูแลแต่คือเหมือนกับว่า อืม
แบบอย่างเหนียงกับคางเนี่ยมันเป็นแผลเดียวกันนะพี่อาร์มดูแลให้ได้
เสร็จปุ๊บแล้วแต่ว่าจมูกอะ อามนะมีเทคนิคใหม่พี่ไปเซ็นสัญญามานะ
เป็นเทคนิคเนี่ยเอามาจากเกาหลีเลยพี่ใช้ซี่โครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
มาทำแต่มันแพงนะพี่อืมอ่าพี่ห้าหมื่นพอเดี๋ยวอาร์มอะ
จะให้แบบว่าเอาสลิปให้แบบหุ้นส่วนดูแล้วแบบเดี๋ยวเรามีคืนกัน
พี่วาชีเดี๋ยววันที่หนึ่งนะพฤศจิกาเดี๋ยวอาร์มจะเตรียมแบบว่าช่างภาพ
นู่นนี่นี่นั่นโอเคหนูก็ก่อนหน้านั้นน่ะหนูก็แอบไปดูก่อนว่า
คลินิกเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือแบบพี่คลินิกเขาอะอยู่ริมถนน
ใหญ่โตหรูหราไม่ได้แบบว่าหมอกระเป๋ามาพูดกับฉันแน่นอน
เราถึงตัดสินใจจ่ายเงิน

อ้ามพอดีวันที่หนึ่งอะพี่ไม่ว่างจริงๆพอดี
ติดถ่ายไฟล์งานพี่หายอะไรเงี้ยขอเลื่อน

งั้นเดี๋ยวธันวาหนูรู้ละอะอามมีคิวไหม
ไม่มีคิวสักทีไม่มีคิวสักทีจนวันที่แปดมกราเขาทักมา ใช่ค่ะ พี่วาชีหนู ต้นปีนี้ อืม

พี่อะพี่พี่มูใช่ไหมเออมู พี่รู้ไหมว่าถ้าพี่นะ มีสะโพกอีกนิดนึงนะ
นี่สวยเลย
โอ้โหเอาอีกละเนี่ยเอาอีกละโอเคอาร์มพี่ขอชื่อหมอ
พี่ขอดูแผลเหมือนกับที่เราเราเคยถามกันเช็ค
คือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่ใช่ว่าเราไม่หาข้อมูล
การที่แบบว่าเรามารีวิวอย่างเงี้ยเราต้องหาข้อมูลมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นชื่อหมอ หรือว่าเอ่อการเช็คว่าคลินิกเนี้ยมีจริงไหมแต่ว่าเอาจริงคือถ้าเรื่องคลินิกนะ
หนูคิดอย่างนี้ว่าหนูไม่ได้ไปสปสเอง เพื่อจะไปเช็คดูว่าเฮ้ยมันมีไหมทะเบียนอะไรเท่าไหร่แต่เราไปดูสถานที่มาแล้วมันไม่ใช่แบบเอ้ยไปคลินิกอยู่ตามแบบในซอกในหลืบบนคอนโดอะไรอย่างเงี้ย อะเราก็ต้องแบบระวังตรงนี้ในระดับหนึ่งเพราะหนูคิดเลยพี่ว่าการที่คนจะตั้งคลินิกขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอป้ายการตกแต่งอาคารหครับ อืม รือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเพราะตรงนั้นน่ะมันอยู่ใกล้สอนอใกล้อะไรเขาคงไม่ปลอมหรอกหนูคิด
เราก็ดูจนมั่นใจแล้วล่ะ รอบแปดมกราคมบอกจะให้เสริมสะโพก อ่ามั่นใจในระดับหนึ่งอ่าแต่หนูไม่โอนเพราะว่าเขาอะไม่ยอมส่งชื่อหมอกับแผลมาให้หนูดู ไอ้รอบเสริมสะโพกเขาจะเอาจะเอาเงินอีกเหรอ แสนหก แต่เรายังอยู่ห้าหมื่นที่เขาเรายังไม่ได้ ทำ อ่า แสนหกค่ะ ใช่ ใช่ ใช่อย่าไปทำกะให้มันทำทีเดียวเลยนะคะเจ็บที เดียวพักฟื้นทีเดียวไงพี่
ฉันต้องนั่งนอนนะคิดแอบคิดแอบคิดเหมือนกัน

จนเสร็จปุ๊บผ่านไป ยี่สิบหก มกรา
เขามาโพสต์หน้าเพจว่าทางคลินิกนะคะรู้เท่าไม่ถึงการ

โรเซ่คลินิกถ้าพิมพ์เข้าไปเนี่ยจะไม่เห็นคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วเขาน่าจะไปมีอะไรสักอย่าง
หนูไปเฝ้าอยู่หกเจ็ดวัน

พอทางทางคลินิกเขาโพสต์เนี่ย

แสดงว่าเขาจะต้องไปเจอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็เลยโพสต์

ผู้เสียหายมาพิมพ์ตอนนั้นยังไม่เยอะนะ
โอ้แต่หนูก็โอ้โหบอกเลยหนูก็แปดบรรทัศน์เลยค่ะ
พิมพ์โอ้โหแบบเยอะแยะมาจนรวมผู้เสียหายได้แปดสิบกว่าคนอยู่ในมือหนูตอน

สอบสวนกลางที่บกปคบ.

เออไปไปเจอทนายเจมส์ยังไงหรือว่าไปไปเรื่องอะไรกัน

จะต้องเอ่อหนูอะไปขอความช่วยเหลือจากเพจศัลยกรรมสวยบอกต่อ
ซึ่งพี่นิกกี้เขาจะเป็นคนดิวทนายเจมส์ให้
แล้วก็แบบนู่นนี่นี่นะเพราะพี่เขาเคยมีประสบการณ์

เพราะเอาจริงๆพี่ถามว่าถ้าเราไม่พึ่งทางเพจนะ
พวกเราอะไปแจ้งความกันไปทำนู่นทำนี่ไปตามมัน
มันก็เฉยตำรวจบางเคสอะไม่รับแจ้งความด้วย เหรอ
ใช่เขาบอกว่าก็ต้องดูเป็นผู้เสียหายเป็นแบบคนๆไปนะคะ ใช่
เคยรับเงินเขาหรือเปล่าล่ะเคยนู่นไอ้นี่เขาหรือเปล่าล่ะอย่างเงี้ย อืม
หมายถึงอย่างอย่างเราเราไปแจ้งความคือจะไปแจ้งความอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมหลังจาก

ว่าตอนนั้นเขาเคยถูกจับตอนยี่สิบสี่วิจัยนหกห้า

ตัวเราเอง ใช่ค่ะพอเข้าไปแจ้งปุ๊บทางตำรวจบอกว่าอ่า

ที่ไหนที่ไหนไปแจ้งที่ไหน สอนอสุทธิ ไปแจ้งที่สอนอสุทธิสารค่ะ
ชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะฮะน้องบ้านอยู่แถวนั้นหรือว่าแจ้งตามที่
อ่าบ้านอยู่แถวนั้นด้วยแล้วก็ไปแจ้งพื้นที่ด้วย
ใช่ค่ะเพราะหนูตอนโอนหนูโอนอยู่อยู่โซนตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นด้วย
คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ก็มันเคยมีการแจ้งความแล้วนี่
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าเอาอย่างงี้ไหมเนี่ย มันเป็น คดีแล้ว
พรุ่งนี้เขามีนัดคืนเงินผู้เสียหายด้วยนะห้าพันบาทอ่า
เดี๋ยวพี่จะช่วยโทรคุยให้เอาเบอร์มาสิประมาณนี้แค่นั้นค่ะ
แล้วทีนี้พอโทรไปไม่ติดเขาบอกว่างั้นก็ลองไปคุยกับหมอดูนะ
เดี๋ยวมันก็คืนเดี๋ยวมันก็ทยอยคืนเชื่อพี่แค่
ตำรวจช่วยไก่เกลี่ย จะช่วยไก่ หนูก็เลย ไม่รู้จะพูดยังไง
กลับบ้านแนวเนี้ย ถูกไหม จริง หนูก็ไม่รู้จะไปยังไง
ไกลเกลี่ยอะไรก็ แต่หนูว่าไม่รู้หรอกนะแต่หนูรู้ว่าอาร์มอะมัน
เคยพูดกับพวกหนูเลยว่าคือถ้าแค่สงสารอะ
คือเขาต้องพูดตรงนะคะเขาเป็นคนมีตังค์ก่อนอย่างแรก
แล้วคือ พ่อแม่เขาเนี่ยมีเส้นสาย เอาจริงๆพี่ไปสืบหาดูได้เลย
หนูไปสืบมาหมดหนูไปเฝ้าบ้านมันจนแบบโอ้โหหนูจะไปนั่งกินข้าวหน้าบ้านมันแล้วเนี่ย
ไปนั่งกินข้าวหน้าบ้าน แล้วเขาไม่เชิญเข้าบ้านไปนั่งกิน พี่ไปดูนามสกุลเขาดิ ไม่
นี่หนูมีคลิปหมดทุกอย่าง โอ้โห ดีไม่ไปวันนี้ฝนตกด้วยเนี่ย

กันแล้วช่วยกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะถามทางปคบให้นะทางสุทธิสารถ้าอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติม ใช่ประมาณ
ก็บอกนะครับเอาเป็นว่าณขณะนี้ น้องทั้งสี่คน
ทั้งรวมกันแล้วแปดสิบคนได้ แปดสิบนะที่เห็นหลักฐานตอนนี้ ที่ไปปคบเมื่อวาน

เพื่อร้องเรียนว่าทำไมยังปล่อยให้

และความเสียหายต่างของพวกเขาเนี่ย
จะได้รับการชดเชยเยียวยาอย่างไร

คือเมื่อวานอะหนูไปมาแล้วค่ะตำรวจ บอกไม่ได้หรือจะ

หรือจะแจ้งข้อหาช่อกงประชาชนได้ไหม
เพราะมีคนตกเป็นเหยื่อแล้วก็เสียเงินกันหลายคน

แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกับทางผู้กำกับการของปคบด้วยนะฮะ

เมื่อวานนี้ทางกลุ่มผู้เสียหายนะฮะ
รวมกันก็เกือบแปดสิบคนได้ใช่ไหมครับ
ไปที่บกปคบนะฮะ

เอ๊ะทำไมผู้ที่เคยถูกจับไปแล้ว

สอง อยากให้เพิกถอนการประกันตัวได้ไหม

เพราะมันมีคนตกเป็นเหยื่อเพิ่มเติมอีกใช่ไหม

เพราะว่าเขาอย่างแรกคือเขาทำผิดครั้งแรก
อย่างที่สองคือเขาไม่ได้มาข่มขู่หรือยุ่งอะไรกับพยานอ่า
และอย่างที่สามก็คือ เขาไม่ได้ หลบหนีด้วยเขาไม่ได้หลบ หนี
แล้วก็บอกอยากให้แจ้งข้อหาเพิ่มเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่า พวกเราอะพอหลังๆปุ๊บใช่ค่ะ

ช่อกงประชาชนนะ อืม ใช่ค่ะไม่ใช่ช่อกงเฉย
แต่ว่ากรณีที่จะเป็นช่อกงประชาชนนะคะ

ซึ่งอย่างที่แจ้งเลยค่ะว่าเขาไม่รับแจ้งความ

เราก็เลยต้องไปเมื่อวานเนี้ยก็คือจะเป็นเรื่อง

เขาได้แค่เรื่องนี้เลยตอนนี้ค่ะ
ช่อกงประชาชนคือแบบลิบหลีมากเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวพี่ถามทางภูมิกับการปคบ.

ผู้ชมครับผมสอบถามจากท่าน
พันธุ์ตำรวจเอกสุพศพุ่มแหยมนะครับ
ท่านเป็นภูมิกับการสี่ของกอง

การคุ้มครองผู้บริโภคหรือบกปคบนะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิแล้วก็
ผู้เข้าร่วมรายการทุกท่านครับผม ครับ
ครับท่านภูมิกับครับอย่างกรณีของคลินิก
ตรงนี้เนี่ยที่ผู้เสียหายเมื่อวานนี้ก็ไปร้องเรียน

ซ้ำหลังจากที่เคยถูกจับแล้วได้ประกันตัวก่อนนะฮะ
ตรงนี้มันมีเกิดขึ้นจริงไหมครับท่านหรือว่าได้รับรายงานหรือว่ามีคนมาแจ้งความอะไรเพิ่มไหมฮะ
ตรงนี้มันมีเกิดขึ้นจริงไหมครับท่านหรือว่ามีคนมาแจ้งความอะไรเพิ่มไหมครับ

ผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับเมื่อวันที่

สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ

เป็นการประกันตัวเองที่ใช้เงินสดวาง

ในส่วนนี้พนักงานสอบสวนก็ได้ทำสัญญาประกัน
และกำหนดวันให้มารายงานตัวทุกเดือน

สองครั้งนะครับเบื้องต้น

หนีเนี่ยไม่มีอืมครับ

เสียหายนะครับ

ผู้เสียหายเนี่ย ก็ได้ความว่า
ว่าเป็นการกระทำลงมือทำ
เนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบสี่ทั้ง
สิ้นจะมีเคสหนึ่งของของ
ของคุณแพนที่มีการนัดมาตัด
ใหม่ในวันที่อ่าเก้า
ธันวาคม ครับ ครับเอ่อ

นายเจมส์แล้วก็ เราต้องการตัว
ผู้เสียหายที่เข้าไปทำหลัก

กลุ่ม จากพยานที่เราสอบ

เจอว่าหลังจากหลังจาก

จำเลยไปก่อเหตุหรืออันตรายประการ
อื่นเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการ

ยานที่มีการทำหลังจาก
ที่โดนจับกลุ่มไป อ่า

จารณาในจุดนี้ให้ครับ ครับเพราะ
ฉะนั้นก็คือผู้เสียหายกลุ่มที่มาร้องเรียนเนี่ย
คือผู้เสียหายกลุ่มก่อนที่
จะเกิดเหตุอ่าที่ก่อนที่วันที่จะไป

หกห้า ครับผมใช่ครับ ถ้าถ้า

มีคนที่เป็นผู้เสียหายไปทำอีกแสดง

ทำอีกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

ซึ่งต้องไปไปหาเจ้าทุกข์ตรงนั้นอะมา
แจ้งความเพิ่มเติม อ๋ออยากอยากให้ถ้า
เห็นข่าวแล้วเคยทำก็อยากให้

ทางเจ้าหน้าที่ส่วนที่เกี่ยวข้อง

ก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องไปตรวจ

แจ้งก่อน อ่าไม่ครับไปตรวจ

เนี่ย เราทำไปใน

ช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายน

ก่อนที่จะมีการมาแถลงข่าว
ในวันที่อ่าหกธันวาคมครับครับเพราะฉะนั้นไอ้เรา

เพื่อดำเนินคดีกับ ตัว
ของผู้ต้องหาบางครั้งการเข้าไปตรวจ
ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันอาจ
ยังไม่ได้ไม่ได้ทำในทันที
ครับท่านท่านท่านภูมิกับฮะยังอ่า

เป็นปฏิบัติการปูพรมที่เราไป

เถื่อนหรือว่าหมอเถื่อนก็แล้วแต่

มันก็รวมอยู่ในนั้นด้วย
แห่งใช่ไหมฮะ ทีนี้อย่างอย่างน้องน้องเนี่ย
ผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้แจ้งความเลยนะฮะ
อย่างนี้เขาไปแจ้งได้ไหมแม้ว่าจะจับไปแล้ว
พฤศจิกายนหกห้าเขาอาจจะไปทำก่อนก็แล้วแต่เนี่ย
หรือว่าทำช่วงคาบเกี่ยวก็แล้วแต่อย่างนี้เขามาแจ้งความย้อนหลังได้ไหม
คดีมันยังมีมีผลทางคดีอยู่ไหมฮะหมดอายุความหรือยัง
เรียนเรียนอย่างนี้นะครับ ผู้เสียหายผู้ต้องหาที่ถูกจับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ยเป็นการจับตามกรรมตามวาระที่ทำณวันนั้น
ส่วนผู้เสียหายแต่ละท่านที่ทำในแต่ละครั้งแต่ละเคสนั่นคือคดีใหม่
ยกตัวอย่างเช่นณเวลานี้ ทางของหมออาร์มเนี่ยมีสิบคดีที่จะต้องดำเนินคดี
ทุกคดีที่มีการสอบปากคำของผู้เสียหายไว้แล้วนะครับก่อน
ที่ที่น้องจะเข้าไปเจ็ดคนนี้ก็จะมีสองคนผู้เสียหายสองคนที่เข้ามาก่อนหน้านี้
แล้วณเวลาปัจจุบันเนี่ยผู้ต้องหามีสิบคดีที่จะต้องถูกดำเนินคดี

ครับท่านภูมิครับว่าอย่างอย่างน้องอิฟน้องอิฟทำวันที่เท่าไหร่นะ

กุมภาพันธ์หกห้าแล้วน้องยังไม่เคยแจ้งความเลยใช่ไหม

อย่างเงี้ยอย่างนี้อีฟก็สามารถไปแจ้งความใหม่ได้ใช่ไหมฮะ
ขออนุญาตครับน้องอีฟนี่อ่าใช่คุณสุมาลีไหมครับอ่า

อ่านั่นแหละครับนั่นแหละพนักงาน ไปรับดำเนินการ ก็ถือ
ก็ถือว่าได้แจ้งเมื่อวานแล้ว

อย่างนี้เข้าข่ายจะเข้าข่ายที่ว่าอ๋อ
แต่ว่ามันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะถูกจับ
มันก็เลยยังไม่เข้าข่ายว่ามากระทำผิดซ้ำหลังถูกจับ
ก็เลยไม่เข้าเงื่อนไขการเพิกถอนประกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับแต่ว่าแต่ว่าไอ้ส่วนที่
ไอ้ส่วนที่เราดำเนินคดีเนี่ยจากคดีเนี่ย
เราเพิ่งดำเนินคดีไปแค่คดีเดียวอ่า

การแจ้งความร้องทุกข์เมื่อวานนี้ครับ
ไม่ต้องห่วงครับก็ทุกทุกเคสทุกท่านเนี่ย
เป็นเจ้าทุกข์แล้วก็มีเป็นผู้เก่าหาในคดีของตัวเองครับ
เขายังมีอีกสิบคดีเป็นอย่างน้อย
และทางปคบก็ยินดีเปิดรับผู้เสียหาย
ไม่ว่าจะทำกับหมอคนนี้มาเมื่อไหร่

ท่านภูมิกับฮะอย่างอย่างตอนนี้เขาบอก
เขามีหลายคนที่เสียเงินอะไรไปด้วย
หรือว่าต้องการรอการชดใช้เยียวยา
เรื่องที่เขาถูกทำแล้วหน้าพงหน้าพังเลย
ทุกคนเนี่ยต้องมาแจ้งความไหมฮะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่ได้เงินคืนอย่างนี้หรือเปล่า

ควรควรมาแจ้งครับ
ในกรณีนี้ขออนุญาตแยกเป็นสองส่วนนะครับ

ทำได้รับความเสียหาย ครับ อืม

แต่กรณีที่มีการวางมัดจำหรือ
มีการหลอกลวงให้โอนเงินมาแต่ไม่ยอมทำให้
อันนี้อันนี้ถือว่ายังไม่ได้มีการการลงมือปฏิบัติการลงมือทำครับผม
ก็มีมีสองส่วนครับ
แต่เอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยควรมาแจ้งความไว้ก่อนใช่ไหมฮะ
ยินดีเลยครับมาได้มาได้ตลอดครับ ครับ
ยืนยันว่าไม่ไม่ได้มีแบ็คดีไม่ได้มีเส้นใหญ่
ไม่มีตำรวจที่ไหนช่วยเหลืออะไรเขาใช่ไหม
ไม่มีแน่นอนครับต่อให้อยากจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ครับ
ครับ ทางผู้เสียหายจะได้สบายใจ
เพราะเขากังวลว่าเอ๊ะจะมีเส้นใหญ่มีใครคอยช่วยเหลือหรือเปล่าแหม
บางทีไปแจ้งความแล้วตำรวจบอกอ้าวเขาเคยถูกจับไปแล้ว
นี่จะยังไม่ต้องแจ้งหรอกอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมฮะ

ให้ไปแจ้งที่ไหนครับท่านที่ตกลงให้ไปท้องที่เกิดเหตุสอนอสุทธิศาล
หรือว่าให้ไปที่ปคบเลยครับ
เรียนเรียนเรียนคุณภาคภูมิอย่างนี้นะครับว่า
ปคบเนี่ยเป็นหน่วยงานเฉพาะที่มีอำนาจสอบสวน
เฉพาะตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้นะครับ
แต่ถ้ามันเป็นความผิดที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับดำเนินการให้ได้
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของการช่อโกงอย่างเดียวยังไม่ได้มีเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันนี้ทาง อ่าปคบไม่มีอำนาจสอบสวนครับผม ก็ต้องไปที่สุทธิศาลก่อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ท้องที่สอนอ อ่าเราเราพูดถึงในเรื่องของการหลอกให้โอนเงินเราไม่ยอม ทำให้นะครับครับผมครับ ครับใช่ครับ อ่า อ่าก็แสดงว่าต้องไปสอนอสุทธิสารก่อน
ถ้าใครคิดว่าเสียเงินไปแล้วต้องการเรื่องของช่อโกง ครับผมใช่ครับ อย่างนี้เรียนเรียนเพิ่มเติมพี่ภาคภูมิอย่างนี้นิดนึง
ในส่วนของการช่อโกงในส่วนของการช่อโกงเนี่ยคดีที่เขาลงมือทำแล้วเขาหลอกลวงว่าเป็นหมอ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการช่อโกงแล้วครับครับการช่อกงอ้างตัวว่าเป็นหมอและได้ลงมือทำ
สามารถแจ้งความที่ปคบได้เลยครับ อ๋อเพราะเพราะฉะนั้นคือยังไงถ้าใครคิดว่าตกเป็นเหยื่อไปที่ปคบ.
ก่อนกันแล้วกัน แล้วได้ไม่ได้อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวทางปคบก็จะแนะนำส่งต่อว่าควรจะไปช่องทางไหนนะฮะ
ได้ครับยินดีครับ อ่ายังไงฝากท่านภูมิกับด้วยนะฮะขอบพระคุณมากมากครับท่านท่านครับขอบพระคุณมากมากครับ

โอกาสหน้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมครับสวัสดีครับ
ครับ เวลาผมจะหมด เหลือสามสิบวินาทีจริงๆใครเป็นตัวแทนหน่อย

อยากทราบว่าเอ่อมีหมอ
อยากฝากคืออย่างนี้ค่ะก็คือฝากฝากบอกอย่างนี้ละกันค่ะ
ก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นคลินิกอะไรก็ตามต่อให้คุณ
ตรวจสอบแค่ไหนอะแต่ถ้ามีข่าวออกไปอะค่ะ
ครับ เราโฟกัสที่ตัวเขาเพราะว่าตัวเขาอะยังใช้ชีวิตปกติยังหลอกคนอื่นในเรื่องการฉ้อโกงได้ปกติ
ปิดหน้าหมดอ่ะค่ะคือมองว่าไอ้ตัวสถานที่ที่ตั้งเนี้ย
ไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรยังไงก็ได้ ตัวบุคคลเนี่ยสำคัญกว่า ก็มี
ใช่แล้วหมอจริงด้วยนะคะที่อาร์มเคยพูดถึงอะ

เวลาที่จะหมด ก็อยากทราบว่าหมอที่เกี่ยวข้องกับคลินิกเนี้ยจ้ะ
หมอแหม่มกับหมอหลินเนี่ยเขามีส่วนร่วมกัน
อันนี้คือหมอจริงใช่ไหม ใช่ ใช่ค่ะหมอจริงที่เขาส่งให้เราตรวจสอบ
ไปทำงานที่นี่อย่างเงี้เหรอ ที่ให้หมอปลอมเป็นคนสอนนะคะ
ใช่หมอปลอมสอนด้วยคือเขาอยู่ยืนอยู่ในห้องผ่าตัดค่ะ
แต่เขาไม่ได้เป็นคนลงมีด เอาละเดี๋ยวยังไงฝากตำรวจเขาตรวจสอบต่อกันแล้วกัน
วันนี้ขอบคุณมากที่มาเตือนภัยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์กันด้วยนะครับ
ขอให้มีความคืบหน้าทางคดีนะครับหมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้พรุ่งนี้พบกันหลังจบไทยรัฐนิวโชว์นะฮะ
ช่วงกลางวันมีถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี